ดูดวงรายปักกับอาจารย์อัมพร สำนักโหรอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุม ความรักมีเกณฑ์สมหวัง
จะมีสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วโดยไม่คาดคิด
คนที่มีคนรักเป็นจังหวะตกลงปลงใจ
ส่วนคนที่มีครอบครัวงานจะมาแย่งเวลาความรักไป

สุขภาพ ผู้หญิงให้ระวังปัญหากระเพาะปัสสาวะหรือมดลูก
ความดันโลหิตไม่ปกติ ปวดหัวไมเกรน
ระวังอุบัติเหตุกระแทกรุนแรงที่ท้อง
การเงินอ่อนตัวตามสภาพงาน
จะมีผลประโยชน์จากงานเก่าเข้ามาบ้าง
แต่รายจ่ายก็มารออยู่แล้ว
เงินออมจะลดน้อยลงจนถึงขั้นไม่มี
แต่ยังประคองตัวไปได้จนถึงเดือนใหม่
การงานที่เคยรัดตัวก็ผ่อนคลายลงบ้าง
มีเกณฑ์เดินทางเพราะงานบ่อย
ธุรกิจติดต่อจะสำเร็จได้ด้วยดี
จะมีงานอื่นเข้ามาให้รับผิดชอบ
สมัครงานใหม่ต้องมีเส้นสายบ้าง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อัมพร สำนักโหรอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์